คนร้ายสองคนผู้ชายกับผู้หญิงเป็นแฟนกันนะครับ
แหกด่านตำรวจนะฮะเป็นด่านยาเสพติด

จับได้แล้วนะครับวันนี้พาไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นจุดที่ทำแผนนะครับ
แม่แม่ปืนอะ ปืนปืนปืน มีออกมา ปืนปืน ไปเอาไป ไปไปไปไป อยู่เฉยอยู่เฉย ครับครับ

นี่ตอนไปจับนะครับจับได้เมื่อวานนี้นะครับ
อายุสามสิบหกกับนางสาววรรณญาพาเทียมอายุสามสิบห้านะครับ

อยู่นู่นแล้วฮะที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมที่อุดรธานีนะครับ
จับได้พร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกนะฮะแล้วก็คุมตัวไปสอบสวนนะครับ
คือสามเมษายนสองคนนี้เนี่ยนะครับได้ก่อเหตุ
นะครับเพราะว่ามียาเสพติดอยู่นะครับ
แล้วก็ยิงใส่รถตำรวจสิบสองนัดด้วย
ทิ้งยาบ้าไว้นะครับที่รถเนี่ยยาบ้าหนึ่งถุงนะครับ
แล้วก็ไปชิงจักรยานยนต์ชาวบ้านเขาหลบหนีไปอีก
สุดท้ายจับได้เมื่อวานวันนี้พาไปชี้จุดทำแผนนะครับ
ทุกผู้ชมครับ โดนข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะฮะฆ่า
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็ข้อหายาเสพติด
สี่เมษาไปเจอรถจักรยานยนต์ก่อนที่ชิงของชาวบ้านไปนะครับ
จอดทิ้งเอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็จับได้เมื่อวานนี้
ไปชี้จุดสองจุดนะครับ จุดด่านตรวจนะฮะ
แล้วก็มีจุดที่เป็นจุดที่คนร้ายใช้ปืนยิงใส่ตำรวจ
เพื่อเปิดทางหลบหนีแล้วก็วิ่งหนีไป
ชาวบ้านก็มาดูกันเยอะแยะโดยเฉพาะจุดทำแผนที่เป็นจุดชิงจักรยานยนต์ชาวบ้าน
ชิงรถเข้าไปแล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ
ตอนนั้นผู้เสียหายกำลังจะเปิดประตูเข้าบ้านชิงรถเข้าไปเลย
ก่อนหน้านี้เคยยิงปะทะกับตำรวจไหม แล้วแล้วหวัง ไม่เคยครับ
ผลไหมตอนที่เรายิงรถตำรวจหวังผลจะให้ตำรวจได้รับ

ขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลังอีกแน่นะฮะ